ในระหว่างนี้ครับผมพาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
มีโรงงานแปรรูปมะพร้าวน้ำหอมส่งออกนอกครับ
เจ้าของกลับมาเห็นคนร้ายสองคนมาขโมยของ
ทันทีที่เห็นปั๊บขับรถไล่ตามมอเตอร์ไซค์คนร้ายเลยครับ
และหลังจากนั้นคนร้ายเขาหนีแบบนี้ไปดูครับ
เฮ้ย ยิงยิง ยิง

เห็นใช่ไหมครับพี่มิวคุณผู้ชมตอนเนี้ยเสียเจ้าของโรงงานขับรถเข้ามาที่โรงงานอยู่ระหว่างก่อสร้างแล้วเห็นเฮ้ยสองคนนี้เป็นแปลกแปลกไม่ใช่คนงานนี่น่ะดูชัดชัดแล้วเฮ้ยมันเป็นคนร้ายค่ะแล้วขโมยของออกไปด้วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางนู้นก็เลยวนรถแล้วขับไล่ตามเป็นกิโลครับบนรถที่บอกว่ายิงยิงนี่คือต้
จอดอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีคน มากันสองคนหนีไปได้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งวิ่งลงคลองเลยครับกระโดดต่อมลงไปแล้วว่ายน้ำต่อขึ้นที่ร่องตรงจุดนั้นเป็นร่องมะพร้าวเป็นสวนมะพร้าวแล้ววิ่งหนีหลบหนีไปครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับเสี่ยเจ้าของโรงงานคือเสี่ยปรีดาบอกโอ้โหแบบนี้ยอมไมค่ะ่ได้แล้วต้องจับคนร้ายให้ได้และผู้หญิง

ไฟทั้งเก่าและใหม่นะครับ นี่ฮะก็ต้องมาเก็บรวบรวมเอาไว้เอาออกมาจากโรงงานอะมูลค่าของที่เขาขโมยออกมาประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทคนร้ายทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นๆเจ็ดกรกฎาคมแต่ว่าเอาคลิปมาเผยแพร่ตอนนี้เพราะว่าต้องการที่จะช่วยจับคนร้ายกลัค่ะ วว่าคนร้ายจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกตอนที่

แบบแอบมองอยู่แอบดูอยู่หรือจ้องอยู่นี่แหละครับที่แบบว่าเออสถานที่ที่นี้เป็นโรงงานก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดทำการก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้าง ก็คือพูดถึงได้ว่าได้อะไรก็เอาจะเป็นเหล็กจะเป็นไม้หรือจะเป็นสายไฟหรือจะเป็นดวงไฟหลอดไฟเขาเอาหมดมองดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นอย่างนั้น เสี่ยคิดว่าเขามาเอาหมดฮะเล็กน้อยก็เอาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยว
จะมีผู้เสียหายคนอื่นๆอีกหรือเปล่าถ้าเกิดเขาไปก่อเหตุ ตอนนี้ครับแจ้งความแล้วที่สภ.หลักห้าในพื้นที่ราชบุรีตำรวจตรวจสอบทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ยึดมาได้ไม่ตรงกันกับมอเตอร์ไซค์คันที่ใช้ก่อเหตุ ตอนนี้อยู่ระหว่างไล่เช็ควงจรปิดและสอบปากคำบุคคลเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะตามล่าตัวคนร้ายเจ้าของโรงงานฝากบอกเป็นห่วง กลัวจะไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับ อยากจะได้ให้ไปเอาคืนที่โรงพักนะตอนนี้รอืมถฝากไว้ที่คุณตำรวจที่โรงพัก